คุณผู้ชมเอาเรื่องไม่เครียดกันบ้างดีไหมคะ

แต่ก็ให้เรียกว่าน้องไว้เขาจะดูน่าเอ็นดูขึ้นนิดนึงนะคะ
น้องอยากเข้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
แต่ว่าคนในร้านไม่สะดวกใจให้น้องเข้าจริงค่ะ
น้องค่ะ น้องจราเข้เลยค่ะไซส์เนี่ย

ไม่รู้ว่าน้องจะเข้าไปทำอะไรแต่น้องอยากเข้า
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันราชาเทวะนะคะ
ก็ต้องให้ความช่วยเหลือน้องตัวเงินตัวทอง
ที่อยากจะเข้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันปอตท.
แต่ไม่ได้ช่วยเหลือให้น้องเข้าไปในร้านนะ
ช่วยน้องออกมา ไม่ได้ช่วยเข้าล้าง
ช่วยพนักงานในร้านไม่ให้ตกใจ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะคะคือ
เจ้าตัวนี้มันอยากจะเข้าร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้ปรากฏว่าหน้าร้านสะดวกซื้อเขามีเจ้าถิ่นอยู่คืออะไร
สุนัขบ๊อกเออมีหมาอยู่ไง
พอน้องจะเข้าปุ๊บหมาก็เห่า

น้องวิ่งมุดเข้าไปใต้ท้องรถแบบนี้ค่ะ

ไม่รู้ว่าน้องติดไหมแต่น้องตัวใหญ่มากจริงตัวจะเท่ารถอยู่แล้วจ้า
นั่นแหละน้องตกใจหมาแล้วเรื่องรถโหลดต่ำด้วยไง

หมาควรตกใจน้องมากกว่านะคะ
เอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่กว่าจะฉุดลากกระชาก

นะคะ สุดท้ายก็จับได้ แล้วก็เอาน้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าน้องแล้วเขาน่า
เอ็นดูขึ้นไหมคะ ไม่เหรอ ไม่เหรอ กำลังคิดถึงหน้าเขาอะก็ได้ก็ได้เรียกน้องดูดีขึ้น